ผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เราตามข่าวเรื่องของน้องอาเวกันเด็กชายวัยสองขวบกว่าๆนะฮะอยู่ที่บ้านดอยช้างหมู่สามตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
น้องหายไปจากบ้านเมื่อวานนี้ที่หาในวันที่สามนะฮะ
เมื่อวานก็ยังตามหากันอย่างมีความหวังนะคะพี่
ถูกต้องคือน้องเป็นเด็กพิเศษด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี้ยังหวั่นใจว่าเออจะมีแก๊งลักเด็กเนี่ยมาเอาลูกไปหรือเปล่า
ล่าสุดวันนี้ที่ระดมกันค้นหาเนี่ยไปเจอน้องแล้วนะครับ อยู่แถวแถวบ้านนั่นแหละ
แล้วก็ตกลงไปในร่องน้ำข้างบ้านแต่มันลึกมากลึกสองสามเมตร
คือ เป็นเป็นเรื่องเศร้าแล้วฮะน้องเสียชีวิตแล้วครับ
นี่คุณยายของน้องนะครับคุณยายอายุหกสิบสามปีนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่บอกว่าเจอร่างหลานชายแล้ว
เสียชีวิตอยู่ในร่องระบายน้ำอยู่หลังบ้านนี่แหละนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะ
โอ้โหนี่คืออยู่หลังบ้านนี่แหละ
มันมีร่องระบายน้ำอยู่แต่มันลึกมากลึกสองสามเมตร
โอ้ ค่ะ เห็นไหม
มันเป็นลักษณะแบบเนี่ยทางน้ำไหลน้ำผ่านเนี่ยเราวงอยู่เนี่ยฮะ
คือร่างของน้องเนี่ยตกอยู่ตรงนั้น
โอ้โหท่านผู้ชมครับหากันอยู่สามวันนะครับ
วันนี้วันที่สี่นะครับ หากันแบบ แทบจะทั่วหมู่บ้านเลยอะ
ยังคิดว่าเอ๊ะแก๊งรักเด็กมาจับตัวไปหรือเปล่า
วันนี้นี่คือจุดที่เจอร่างน้องนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนนะฮะ
ก่อนที่จะเจอร่างน้องอาเว่นะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามเรื่องนี้
วันนี้ไปกับชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ปูพรมค้นหาน้องนะฮะ
ระหว่างทางขึ้นเขาไปหาเนี่ย
ทางครอบครัวของน้องได้ทำพิธีไหว้ผี
เพื่อขอให้เปิดทางให้เจอกับน้องอาเว
นี่คุณพ่อคุณแม่ก็ทำพิธีขอให้เจอลูกชาย
แม่ก็ทำพิธีไหว้ผีอยู่ที่บ้านด้วยนะฮะ
อีกทางหนึ่งทำอยู่สองรอบ

แต่หลังจากเขาทำพิธีกันเสร็จท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยที่เขาหาอยู่แถวบริเวณบ้านแถวด้านล่าง

เขาโทรมาแจ้งบอกเจอแล้ว
นี่ทีแรกยังเดินตามตะโกนหาตะโกนเรียกอาเวกันอยู่เลย
ทำพิธีเสร็จเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ข้างล่างโทรมาแจ้งบอกเจอแล้วเจอแล้ว
น้องเนี่ย ไปเจอร่างในลักษณะตะแคงขดตัว
อยู่ในร่องระบายน้ำที่เป็นลำห้วยอยู่ด้านหลังบ้าน
ซึ่งมันลึกนะลึกลงไปจากพื้นบนบ้านข้างบนเนี่ย

แต่ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เอาร่างน้องขึ้นมานะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้กู้ภัยด้านบนเนี่ยช่วยพาพ่อของน้องอาเวเนี่ย
กลับลงมาที่บ้านด่วนเลย เพื่อให้มายืนยันก่อน
ว่านี่คือใช่น่าจะใช่ลูกนะเสื้อผ้าแบบนี้นี่ใช่ลูกใช่ไหมใช่อาเวใช่ไหม
ถามว่าทำไมต้องให้พ่อลงจากเขามายืนยัน
แม่แล้วก็ยายของอาเวนี่ช็อกอย่างหนักนะฮะ
จนไม่สามารถมาให้ข้อมูลมาบอกมาอะไรกับเจ้าหน้าที่ได้เลยฮะ
หลังจากนั้นคุณพ่อก็กลับมา
มีการยืนยันอะไรกันเรียบร้อยตามขั้นตอนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของน้องอาเว่ขึ้นมา

สงสัยจะเดินอะไรมาแถวนี้ใช่ไหมแล้วก็ตกลงไปเลย

เราได้คุยกับคุณพ่อของน้องอาเว่นะครับ
คุณพ่อบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย

ไปรับจ้างเก็บเมล็ดกาแฟ
ซึ่งเวลาออกไปทำงานก็จะฝากให้
เขามีลูกสามคนอาเว่เป็นคนเล็กสุดนะฮะ
แล้วเป็นเด็กพิเศษด้วยนี่คุณพ่อนะครับ

ไปรับหลานสองคนกลับมาจากโรงเรียนมาถึงบ้านก็
ไปล้างจงล้างจานหันมาอีกทีเอ้าอาเวหายไปไหน
พอรู้ข่าวว่าลูกชายคนเล็กหายตัวไป
ความจริงตอนที่หากันเนี่ย
ลูกคนกลางอะซึ่งอายุไม่กี่ขวบหรอก ค่ะ
ชี้มือบอก บอกน้องอยู่ตรงนี้
เนี่ยคือร่องน้ำหลังบ้านที่เจอร่างวันนี้นี่แหละ
แต่ตอนนั้นพ่อยอมรับนะฮะบอกไม่มีใครเชื่อนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นมุ่งไปที่เรื่องของการถูกลักพาตัวมากกว่า

แต่คืนนั้นตอนที่ทุกคนในบ้านนอนหลับเนี่ย
พ่อบอกพ่อฝันนะ ฝันว่าอาเวมา

จนสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมันในฝันมันเหมือนจริงมาก
เช้าขึ้นมาตัวพ่อกับตัวแม่ก็รีบไปที่โบสถ์เลยตอนนั้น
ไปขออนุญาตบาทหลวงออกจากศาสนาคริสต์ชั่วคราว
เพื่อจะได้ทำพิธีไหว้ผีเปิดทางให้เจอลูกชายได้
ก็ขอให้ลูกไปดีนะครับ ถ้าถ้าได้มีจิตขอให้เกิดมาเป็นลูกบ่อยครับ แม่ของน้องอาเวนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้พอเจอร่างลูกชายแล้วก็ช็อกกันไปเลยนะฮะแต่พอตั้งสติได้คุณแม่ก็ไปเก็บ
ผ้าข้าวของเครื่องใช้ของเล่นของลูกชายใส่ถุง คุณแม่บอก
เดี๋ยวจะเอาไปเผาพร้อมกับร่างของลูกชายตามความเชื่อในพื้นที่
นี่ฮะเธอบอกเธอยังจุกอยู่ในอก
ไม่สามารถจะพูดจะคุยอะไรได้จริง
ก็เชื่อว่าลูกชายคงทำบุญมาแค่นี้
ชาวบ้านที่ช่วยกันหาน้องอาเว่บอกว่า
ตอนที่มีเด็กก็คือพี่ชายของน้องอาเว่
ลูกคนกลางของครอบครัวเขามาบอกพ่อเขา
หรือมาบอกคนแถวบ้านว่าเออ

ไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อเลยนะฮะ
ก็มาดูกันนะครับมาดูกันหลายคนด้วยหลายรอบด้วย
แต่สามสี่วันที่ผ่านมาไม่มีใครเห็นน้องอาเว่เลย
คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเนี่ยบอกให้พ่อกับแม่ของเขา
ไปออกจากศาสนาคริสต์ชั่วคราวก่อน
แล้วมาทำพิธีขอขมาผีให้เปิดทางให้เจออาเว่
หรือถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้เดินกลับมาเดินออกมา
ถ้าเสียชีวิตแล้วก็ขอให้เจอศพภายในวันนี้นี่แหละ
ทำพิธีเสร็จไม่ถึงสิบนาที กู้ภัยบอกเจอเลยฮะ

ย่าเขาเจ้าก็ลงไปงมหลายหลายครั้งมากค่ะ
หลายครั้งจนแบบว่านับไม่ถ้วนเลยค่ะว่าข้าเจ้าลงไปกี่ครั้งอย่างนี้ค่ะ
ทำพิธีทางศาสนาค่ะศาสนาพุทธทาง ทางบ้านทางนี้แหละค่ะ
ค่ะ แล้ว เปิดเปิดทางให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแม่แม่แม่น้องเขาไปขอคำมาสองรอบขอคำมาได้ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยค่ะก็เห็นเลยค่ะ
ภูมิกับการสพแม่สวยนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นของเด็กนะครับมีบาดแผลเล็กอยู่ที่คิ้วขวานะครับ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างอื่นนะครับตอนนี้ศพส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับเมื่อผลชนะสูตรที่แน่ชัดออกมาถึงจะระบุสาเหตุการตายของเด็กได้
แต่ทางครอบครัว ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรนะครับ แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำร้ายนะครับ เดี๋ยวรอผลชันสูตรอย่างชัดเจนก่อน ค่ะ
แต่ร่องน้ำหลังบ้านกับกับสีเสื้อผ้าของน้องมันดูคล้ายกันด้วยนะ โอ้โหต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวจริงๆ